พูดถึงแหล่งท่องเที่ยวที่นักท่องโลกปักหมุดเอาไว้จะไป
เป็นจุดหมายปลายทางในฝันก็คือตุรกี
เรียกว่าเป็นเมืองเก่าโรมันที่มีความงาม
ผสมผสานอรยธรรมตะวันออกตะวันตกเข้าด้วยกันแบบลงตัวมาก
เป็นมนต์เสน่ห์ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้ไปเที่ยวนะคะ
สวยงามแค่ไหนเราติดตามคุณกมลวรรณการิพัฒน์ไปสัมผัสความงามของดินแดนสองทวีปนี้กันค่ะ
วิหารเซนต์โซเฟียหรืออายาโซเฟียที่นครอิสตันบูลประเทศตุรกี
หนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคกลาง
โดดเด่นด้วยยอดโดมสูงใหญ่ตกแต่งสวยงามมีอายุกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปีค่ะ
เริ่มแรกสร้างเป็นโบสถ์คริสต์นิกายออร์โธดอกซ์โดยจักรวรรดิไบเซนไทน์
ประตูเข้ามาจะเห็นโถงขนาดใหญ่ดูหน้าเกรงขามเมื่อเงยหน้ามองบนเพดาน
กระเบื้องโมเสกที่ตกแต่งเป็นเรื่องราวความเชื่อทางศาสนาเกิดเป็นมิติภาพที่งดงาม
สัมผัสได้ถึงมนต์ขลังของโบสถ์คริสต์ผสมผสานวัฒนธรรมอิสลามได้อย่างลงตัว
ห่างจากเซนต์โซเฟียเพียงไม่กี่ร้อยเมตรค่ะ เราก็จะได้พบกับความยิ่งใหญ่อลังการ
ของสถาปัตยกรรมอันวิจิตรบรรจง Blue Mosque หรือว่ามัสยิดสีฟ้า เป็นอีกสัญลักษณ์ที่ต้องมาเยือนของเมืองอิสตันบูลค่ะ
มัสยิดสีฟ้าถูกสร้างขึ้นมาด้วยความอยากเอาชนะของสุลต่านที่ต้องการสร้างมัสยิดให้ใหญ่กว่าวิหารเซนต์โซเฟีย
จนมาถึงสมัยสุลต่านอาเหม็ดที่หนึ่งสามารถสร้างได้สำเร็จ กลายเป็นมัสยิดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศตุรกี โดยใช้เวลาสร้างทั้งหมด เจ็ด ปี
สำหรับคนไทยไม่ค่อยมีปัญหากับเรื่องการแต่งกายค่ะ เพราะเราคุ้นชินกับการเข้าวัดวาอารามอยู่แล้ว การเข้าชมมัสยิดจึงไม่ต่างกัน ในเรื่องการแต่งกายให้สุภาพรัดกุม
เดินเที่ยวเล่นไปสักพักเริ่มหิวค่ะ ลองท้องด้วยขนมปังขึ้นชื่อของตุรกี ไม่ว่าจะเดินไปทางไหน ก็จะเห็นรถเข็นลักษณะนี้
ขายขนมปังที่เป็นรูปวงแหวนโรยด้วยงาหรือไส้ช็อกโกแลตถือเป็นอาหารว่างยอดนิยมของคนตุรกีชิมแล้วอร่อยอยู่ท้องค่ะ
ประเทศตุรกีเป็นประเทศเดียวที่มีดินแดนสองทวีป มาจากสภาพภูมิศาสตร์แบ่งทวีปเอเชียยุโรปของเมืองอิสตันบูล โดยมีช่องแคบบอสฟอรัสขั้นกลาง
กิจกรรมยอดฮิตอย่างหนึ่งของนักท่องเที่ยวคือการล่องเรือผ่านช่องแคบแบ่งทวีป
เพื่อชมทัศนียภาพของบ้านเรือนและวิถีชีวิตริมฝั่งค่ะ
เอเชียผสมยุโรปหล่อหลอมได้อย่างกลมกลืนในอิสตันบูล
ทำให้เสน่ห์ของเมืองนี้ไม่เคยเสื่อมคลาย
กมลวรรณการีพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน